ดูข่าวดีสำหรับคนฝั่งทนกันหน่อยนะคะ
ใครที่กำลังรอใช้รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินอยู่
ต้นเดือนพฤษภาคมนี้รอฟมจะทดลองให้โดยสารฟรีกันแล้วนะคะ
ระหว่างสถานีหัวลำโพงถึงสถานีหลัก๒
ก่อนที่จะเปิดให้บริการจริงสิงหาคมนี้ค่ะ
นายพักขพงศ์สิริกันธรมาศผู้ว่าการการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย
หรือว่ารฟมบอกนะคะว่าตอนนี้เตรียมจะเปิดทดลองโดยสารรถไฟฟ้าใต้ดินสายสีน้ำเงิน
ระหว่างสถานีหัวลำโพงถึงสถานีหลักสองจำนวน สิบเอ็ด สถานี
เป็นระยะทาง สิบสี่ กิโลเมตร ช่วงเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้ค่ะ
โดยก่อนหน้านี้นายไพรินชูโชธถาวรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม
มีการมอบนโยบายให้เร่งเปิดทดลองใช้รถไฟใต้ดินทั้ง สิบเอ็ด สถานีในเมษายนนี้
แต่ผู้ว่ารฟมบอกว่าขบวนรถไฟเนี่ยมีกำหนดมาถึงต้นเดือนเมษายนค่ะ
แล้วก็จะต้องใช้เวลาทดสอบขบวนรถไฟหนึ่งเดือนก่อน
ถึงจะสามารถเปิดให้ประชาชนได้ทดลองใช้
แล้วค่อยเปิดให้บริการเต็มรูปแบบหลังจากระบบทุกอย่างเรียบร้อยก็ประมาณ สองถึงสาม เดือน
คาดการณ์แล้วเนี่ยน่าจะใช้บริการได้อย่างเต็มรูปแบบก็คือสิงหาคมปีนี้แน่นอน
ก็ถือว่าเร็วกว่ากำหนดการเดิมที่เคยวางแผนเอาไว้นะคะ
ซึ่ง สิบเอ็ด สถานีที่จะเปิดให้ทดลองใช้ฟรีในเดือนพฤษภาคมนี้เนี่ย
ก็คือสถานีหัวลำโพง วัดมังกรกมลาวาส สามยอด สนามชัย อิสรภาพ ท่าพระ
บางไผ่ บางหว้า เพชรเกษม สี่สิบแปด ภาษีเจริญ บางแค แล้วก็หลักสองค่ะ
ซึ่งรถไฟฟ้าใต้ดินสายสีน้ำเงินนั้นได้รับความสนใจเป็นพิเศษเลย
เพราะนอกจากจะทำให้การเดินทางไปกลับจากฝั่งพระนครและฝั่งธนบุรีง่ายขึ้นแล้ว
ในสี่สถานีที่สร้างแล้วเสร็จอย่างสถานีวัดมังกรกมลาวาสสนามชัย อิสรภาพแล้วก็สามยอดเนี่ย
ได้รับการตกแต่งสวยงามมากให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในท้องพระโรงจำลองในสมัยกรุงศรีอยุธยาเลยก็ว่าได้
เขาบอกว่ามันถูกขนานนามให้เป็นรถไฟฟ้าใต้ดินที่สวยที่สุดในประเทศไทยเลย
เพราะฉะนั้นพฤษภาคมนี้ไปลองนั่งถ่ายรูปมาให้ดูกันด้วย
สวยมากนะต่างชาติน่าจะชอบ